แต่ทนายจี๊ดยังหาไม่เจอ ทนายจี๊ดเนี่ยนะเขาเป็นที่รักใคร่ของคนในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับหายออกไปตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคมจะสัปดาห์แล้ว ครับ
แต่ครอบครัวมีความหวัง ร่างทรงบอกว่าไม่ต้องห่วงยังมีชีวิตอยู่ผีบังตาอยู่แค่นั้นเอง
อายุหกสิบสามปีทนายความใจบุญหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
คือคุณผู้ชมครับจากคำบอกเล่าของทนายจี๊ดเนี่ยนะครอบครัวทนายจี๊ดเนี่ยนะทราบว่าทนายจี๊ดเนี่ยไปปั่นจักรยาน
ออกกำลังกายทุกเย็นเลยบริเวณริมคลองส่งน้ำ
ในตะบนสะยายสมอู่ทองนะที่สุพรรณบุรี
แล้วหายตัวไปญาติก็ตามหา

ไปเจอจักรยานของทนายจี๊ดจมอยู่ในคลองชลประธาน
เอาใจไม่ดีสิใจไม่ดีสงสัยทนายจี๊ดจมน้ำหรือเปล่า
ปฏิบัติการค้นหาเริ่มต้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
เจ้าหน้าที่ออกค้นหาตามจุดต่างทางบกก็หาทางน้ำก็ลุย
จนวันนี้ครับเข้าสู่วันที่หกแล้วยังไม่เจอ
แต่ครอบครัวของทนายจี๊ดเกิดความสงสัย
คือคุณผู้ชมไอ้คลองชนประธานนั้นที่ไปเจอจักรยานเนี่ยนะ
คือมันเป็นคลองปูนไอ้วัชพืชอะไรเนี่ยมันไม่มีหรอก
ถ้าคนจมน้ำมันต้องลอยแล้ว นานขนาดนี้มันต้องลอยแล้วนะครับ
ประกอบกับมีการปูพรมค้นหาทุกตารางนิ้ว
ใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกก็ยังไม่เจอ
ทำให้ครอบครัวของทนายจี๊ดตั้งข้อสงสัยว่า
ถูกลักพาตัวหรือโดนอุ้มหรือเปล่า
ทุ่มของเมื่อคืนคุณผู้ชมนะฮะ
ครอบครัวมีความหวังว่าจะเจอทนายจี๊ดแล้วล่ะ
เพราะว่าร่างทรงพ่อปู่ติดตามข่าวอยู่และติดต่อทีมงานกู้ภัยบอกเอ้ย
ฟังค่าฟังค่า ทนายจี๊ดตอนนี้ถูกผีบังตา
อยู่แถวสุสานชาวจีนนู่น
ข้างโรงเรียนสะยายโสวิทยานนท์ไปหาเร็วไปหา
ครอบครัวกับกู้ภัยจุดทูปบอกกล่าวเลยครับ

จากนั้นนะครับเข้าไปในสุสานเลยเพื่อค้นหาความจริง
แล้วก็โทรศัพท์หาร่างทรงพ่อปู่
นี่หาอยู่นะนี่หาอยู่นะ
เอาไปดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยครับ
มีต้นไม้พุ่มๆเปล่า ข้างหน้าเนี่ยค่ะ สองต้น นี่ไงข้างหน้าเนี่ย เออลองดูลองดู เขาจะ
เนี่ยกำลังเคลียร์ผีอยู่ฟัง คือคุยกับวิญญาณเขาแล้ว เขาจะเปิดให้พรุ่งนี้ คือเวลาเวลาเข้าให้คือหกโมงเย็นที่
ลงเป็นเลขหกเท่านั้นถึงจะเปิดก็คือหกวัน ใช่

ร่างทรงพ่อปู่เจรจากับวิญญาณฮะ
ร่างทรงพ่อปู่วิญญาณ
เจรจากับวิญญาณที่ขังทนายจี๊ดเอาไว้
คุณผู้ชมแต่การเจรจาไม่เป็นผล
อันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะเป็นความเชื่อนะ
วิญญาณตนนั้นบอกว่ายังไงรู้ไหม
ว่า ต้องเย็นวันนี้ปุ้ย
เย็นวัน นี้ ค่ะ ต้อง เย็นวันนี้คุณผู้ชม ซึ่งเป็นวันที่หกของการค้นหาใช่ไหม
เดี๋ยวจะปล่อยตัวล่ะ
นี่เหนือธรรมชาติลี้ลับ มาดูสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์บ้าง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผย
บอกว่าจากการสอบปากคำคนสนิทแล้วครอบครัวของทนายจี๊ด
ไม่พบประเด็นที่ว่าจะถูกทำร้ายหรือถูกอุ้ม
เนื่องจากทนายจี๊ดไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรง
จากการไล่ดูตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็จุดที่พบจักรยานเนี่ย
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะ

ครอบครัวบอกว่าไม่มีเรื่องกับใคร
แต่คนเป็นทนายนะก็ว่าความมันก็จะมีบ้างหรือเปล่า
ความคิดผมนะ ค่ะนะไม่เป็นไรแต่ว่าก็ให้กำลังใจนะคะ